ถือว่าเป็นข่าวร้ายของวงการบันเทิงอีกครั้งคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นค่ะพี่ลินดาค้าทันเจริญค่ะ
เสียชีวิตลงแล้วนะคะด้วยวัยหกสิบหกปี
ค่ะหลังจากที่ป่วยด้วยมะเร็งโคนลิ้นนะคะรักษาตัวมายาวนานถึงสิบห้าปีค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวพี่ลินดานะคะ
แกแบบรักษาตัวติดเตียงมานานค่ะ
กำหนดการนะคะครอบครัวจะเคลื่อนศพไปที่วัดพระศรีมหาธาตุสาราสามค่ะ
แล้วก็มีพิธีรดน้ำศพสี่โมงเย็น
อาตุ๊กเดินเต็มก็ช่วยรักษามาตั้งแต่ตอนที่แกป่วยใหม่

ซึ่งอาตุ๊กนะคะก็ได้เป็นคนโพสต์แจ้งข่าวนี้ด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียดาวค้างฟ้าของวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการสูญเสียจ